การเดินทางกลับมาของทีมนักเตะไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
แชมป์เอเชียที่ประเทศจีนหลังจากที่ตกรอบแรกแบบบอบช้ำด้วยการแพ้รวดทั้งสามนัดนะครับ
ก็คงต้องพูดคุยถึงอนาคตในการทำงานของโซรันยานโควิชในเอเชียนเกมต่อไปด้วยนะครับ
การเดินทางกลับมาครับของทัพนักเตะไทยในชุดนี้นะครับถึงประมาณสักสามทุ่มนิดนะครับ
สามทุ่มสิบห้านาทีหลังจากตกรอบแรกแพ้สามนัดรวดก็แพ้ให้กับเกาหลีเหนือไปศูนย์ต่อหนึ่ง
แพ้ญี่ปุ่นไปศูนย์ต่อหนึ่งเหมือนกันแล้วก็แพ้ปาเลสไตน์ในเกมส่งท้ายนะครับ
หนึ่ง ประตูต่อ ห้า โซรันยันโควิชนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่าผิดหวังขอโทษกับแฟนบอลชาวไทย
ก่อนไปก็มีความกดดันรวมถึงข้อจำกัดที่นักเตะบางคนมาไม่ได้และบางคนก็ไม่มีชื่อในการลงทะเบียน
จึงปรับเปลี่ยนอะไรได้ไม่มากส่วนเรื่องของอนาคตก็จะมีการพูดคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในสัปดาห์หน้า
ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตหลังจากนี้โดยเฉพาะการเตรียมทีมในการสู้ศึกเอเชียนเกมในเดือนสิงหาคม